ดูเรื่องราวต่อไปนี้สะพานลอยเนี่ยมันจะมีสะพานลอยแบบเฉพาะให้คนข้ามอย่างเดียว
สะพานลอยแบบให้รถจักรยานยนต์ข้ามไปได้นะฮะแต่สะพานลอยอันเนี้ยเขาให้เฉพาะรถจักรยานยนต์ใช่ไหม
แต่รถยนต์กลับขึ้นไปหวังจะลักไก่ขึ้นไปกับรถบน สะพานลอยอันนี้ คุณถามเหมือนคุณผู้ชมถามว่าได้ด้วยเหรอ ได้ ด้วยเหรอค่ะ
ไปดูกันว่ารอดหรือว่าไม่รอด
นี่ฮะ คำตอบมีให้คาแงกอยู่แบบนี้
ด้วยความที่มันคือสะพานลอยเฉพาะรถจักรยานยนต์
ไม่รู้ว่าปุ้ยเคยไปใช้บริการไหมมันอยู่ที่ชนบุรี
ตรงไหนอะ อ่าเดี๋ยวจะบอกอยู่ตรงไหนนะ

แต่ว่าจังหวะหัวโค้งเนี่ยมันเลี้ยวไม่พ้นหรอกเพราะว่าทำมาให้เฉพาะรถจักรยานยนต์
ก็เลยไปไม่ได้เออไม่ได้
โอเคเคยเห็นอยู่ เคยเห็นอยู่นะ
คนเขาก็ไปถ่ายมาบอกทำไมถึงหาทำอะไรแบบนี้สุดท้ายมันก็จอดแงกแบบนี้ไปยังไงทีนี้
จู่ขึ้นไปบนสะพานลอยสำหรับรถจักรยานยนต์ข้าม
พอไปถึงช่วงเลี้ยวเนี่ยจะลงมันเป็นช่วงหักศอกแคบ
แน่นอนรถเก๋งไปต่อไม่ได้ผู้หญิงเป็นคนขับจอดคาแบบนี้
คนอื่นเขาก็ผ่านไม่ได้ทีนี้มันก็วุ่นวายสิค่ะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะสะพานลอยเฉพาะรถจักรยานยนต์อย่างที่บอกไปว่า
คืออันนี้คนก็ข้ามได้รถจักรยานยนต์ก็ขึ้นไปได้แต่
แน่เขารู้อยู่แล้วว่ารถยนต์ขึ้นไม่ได้ดูทางสิมันเป็นทางแบบนี้
มันอยู่บนฟุตบาทแล้วมันก็คือทางขึ้นไป
กว่าจะขึ้นไปได้ต้องผ่านฟุตบาทก่อนไม่รู้ขึ้นไปยังไง
ทีมข่าวก็เลยไปดูเออมันแคบจริงจริงนะฮะมันให้ขนาดแค่รถจักรยานยนต์สวนกันได้เนี่ย
ปกติแล้วรถจักรยานยนต์เขาใช้เป็นทางข้ามรู้กันอยู่แล้วว่ารถยนต์มันไปไม่ได้หรอก
ช่วงที่เกิดเนี่ยนะในโพสต์เนี่ยนะตอนกลางคืนตามที่เห็นในภาพ
คนแถวนั้นบอกว่ารถคันนี้นะ น่าจะเมาหรือเปล่า
หนึ่งเมาสองอาจจะเป็นคนที่อื่นไม่รู้เส้นทาง
แต่มันก็ไม่ควรจะขึ้นอยู่แล้วอะนะดูจากที่มันตั้งอยู่ตรงฟุตบาทเนี่ยนะฮะ
ก็เลยขึ้นไปกราบรถชั้นเล็กแหละขึ้นไปได้อะไรแบบนี้
ก็เลยขึ้นไปนะฮะสะพานนี้อย่างที่ผมบอกไปว่า
ให้คนกับรถจักรยานยนต์แล้วรถยนต์คันนั้นถือว่าทำผิดกฎหมายฝ่าฝืนนะตามพรบจราจรแน่ๆ นะ ครับ
นี้เอาไปเตือนแล้วกันต่อไปจะทำป้ายให้ชัดเจนว่า สะพานลอยเฉพาะรถจักรยานยนต์เท่านั้น
เพื่อให้คนที่อาจจะไม่ชินทางอาจจะเป็นคนต่างถิ่นไม่หลงขึ้นไปแบบนี้
ก็มีอยู่สองอย่างครับไม่รู้ทางกับเมา